อันนี้เป็นเรื่องร้องเรียนของคนในพื้นที่ที่เขาประสบมา
แล้วก็บอกส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้กับลูกสาวบอกว่าถึงขั้นนอนภาวะแล้วค่ะ
เนื่องจากว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะคะเป็นสิบคนไล่ยิงกันที่หน้าบ้านนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้เนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เราไปดูกันค่ะ
โอ้โหยิงกันเกือบสิบนัดนะคุณผู้ชม
เอาง่ายนะเราลองนึกดูว่าถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหน้าบ้านเราในคืนนั้น
เราจะรู้สึกยังไง เนี่ยค่ะเจ้าของบ้านที่อยู่ในโซนนี้นะคะ ครับ
หลังหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นพ่อลูกนะคะเป็นผู้ชายอายุสามสิบสี่ปีก็มีลูกสาวสิบขวบบอก
ได้รับผลกระทบมากเลยนี่คือกล้องวงจรปิดหน้าร้านค้าหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏ
ราชนครินทร์อยู่ที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเทราประมาณสักตีหนึ่งครึ่งค่ะของเมื่อคืนนะคะก็ผู้ชายผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็มีรถกระบะสีดำบรรทุกคนมาเต็มคันรถค่ะนะคะ
เนี่ยค่ะเกิดเปิดฉากไล่ยิงกันหลายนัดมีการวิ่งหนีตายทิ้งรถมอเตอร์ไซค์
ไว้กลางถนนแล้วคนที่อยู่บนรถกระบะบางส่วน
ก็ลงมาทุบทำลายรถมอเตอร์ไซค์ที่ล้มอยู่หลังจากนั้นก็หลบหนีกันไป
คือแต่คนที่อยู่ตรงนั้นที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยแล้วอยู่ในบ้านเนี่ย
ก็คือเหมือนกับต้องรับรู้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลานะคะ
ก็รู้สึกไม่สบายใจนะคะผู้สื่อข่าววันนี้ไปคุยกับคุณธนพลค่ะ
เจ้าของร้านนี้นะคะซึ่งพาเราดูร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้น
เขาบอกหน้าร้านเนี่ยกระสุนก็ไปถูกท่อน้ำปลาปลาจนแตก
เอาปลอกกระสุนในที่เกิดเหตุมาให้ผู้สื่อข่าวดูด้วยเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็ทรัพย์สินเสียหายนะคะแล้วเขาเล่าบอกตอนนั้นเนี่ย
ได้ยินเสียงเออะโวยวายดังแล้วได้ยินเสียงปืนหลายนัดเลย
แต่ก็ไม่ได้ออกมาดูพอเสียงปืนมันหมดเนี่ย
ก็เลยไล่เช็คกล้องวงจรปิดดูโอ้โหถึงได้พบว่ายิงกันอยู่หน้าบ้านเนี่ย
หลายสิบคนเลยนะคะตกใจค่ะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย
นอนในตึกติดริมถนนเลยโชคดีที่กระสุนไม่เข้ามาในบ้านนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าทั้งสองฝ่ายทะเลาะอะไรกันมาแต่ว่ามีการเอาปืนผาหน้าไม้
มายิงกันกลางดึกแบบนี้คนที่อยู่แถวนั้นก็รู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ
ทีแรกคิดไหมครับว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มันจะเยอะขนาดเนี้ย อืมไม่ไม่คิดนะครับ เพราะแถวนี้ไม่เคยมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คุณธนพล
ก็ไปแจ้งความที่สพเมืองฉะเชิงเศร้านะคะ
แต่ภาพก็จับเอาไว้ได้หมดนะคะตั้งแต่แรกเลยเนี่ยค่ะ ครับ